มาต่อกันที่อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มที่ล่วงลับไปแล้ว
แต่ว่าหลายคนนะคะยังคงคิดถึงนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่โอวรุธกันอยู่ค่ะ

อยู่กันมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยนะคะใช่ ค่ะ

ออกมาเผยความรู้สึกบอกว่าล่าสุดค่ะ
ก็เขาเองยังคงรู้สึกทราบซึ้งใจนะคะ
เมื่อโอวรุษพระเอกผู้ล่วงลับ
ได้รับพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้

ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้

เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนพ้องทั้งในแล้วก็นอกวงการนะคะ
และเรื่องของความคืบหน้าในการทำหนังสือชีวประวัติของโอวรุฒ
ที่ตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อมามอบในงานพระราชทานเพลิงศพนะคะ
เจ้าตัวแล้วก็ทีมผู้ผลิตอยากจะหยิบเอาเกร็ดการใช้ชีวิตของโอ

ซึ่งจะทำออกมาเพียง สามพัน เล่มเท่านั้นค่ะ
ไปฟังพี่พี่นีโน่ พี่นีโน่เปิดใจเลยค่ะ ยี่สิบสาม

รอ เซ็น นะครับจาก สำนักราชวัง นะครับ
ก็น่าจะได้พระราชทานเพลิง
ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้จริง

คือหลักจริงก็คือวันที่ยี่สิบสองเราจะมีสวดพระอภิษฐรรมอีกหนหนึ่ง
ครับครั้งสุดท้าย
สายของวันที่ยี่สิบสามก็คือถวายเพล
บ่ายสามคือเลิกของการพระราชทานเพลิงศพ